ทางด้านของผู้ประกอบการหอพักเขามีการออกมาเรียกร้องผล
ให้รับคนที่เข้าพักต้องจบไม่เกินปริญญาตรี
และอายุต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นนะฮะก็กลายเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น
นายปริญญาเทวานรมิตกุลครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศา
แล้วก็ผู้ประกอบการหอพักเอกชนเข้ายื่นหนังสือ
ถึงทางด้านของรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับ
หลังจากผู้ประกอบการหอพักซึ่งได้รับการได้รับผลกระทบที่มันเกิดขึ้น
จากการบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติหอพักปี สองพันห้าร้อย
ที่เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาแล้ว
ก็ผลกระทบมันประมาณสองปีแล้วนะฮะ
โดยดีการข้อสรุปประเด็นปัญหาต่างในสองประเด็นหลัก
ก็คือประเด็นแรกครับปัญหาข้อกฎหมายและผลกระทบที่เกิดจากการกำหนดให้หอพักเอกชน
ต้องรับผู้เข้าพักเฉพาะผู้พักที่อยู่ในระดับการศึกษาไม่สูงกว่าปริญญาตรี

ซึ่งทำให้หอพักไม่สามารถรับผู้พักที่จบการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรี

รวมไปถึงไม่อาจรับบุคคลซึ่งอยู่ระหว่างการศึกษาที่สูงกว่าปริญญาตรี
ทั้งที่มีอายุเกินหรือไม่เกินยี่สิบห้าปีเข้าพักได้
จึงทำให้ผู้เช่าลดลงเหลือเพียงประมาณร้อยละหกสิบเท่านั้นนะครับ

ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายเฉพาะกับหอพักเอกชนที่จดทะเบียน
โดยไม่บังคับใช้กฎหมายเฉพาะกับหอพักที่ไม่จดทะเบียน
จึงเสนอหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย
ให้ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับหอพักอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ด้านนายวิรสักเลิศประพันธ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กล่าวนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยกรทมเองไม่สามารถจะผ่อนผันหรือว่าละเว้นได้
เพราะว่ากรทมเองมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามหน้าที่

โดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการหอพักในบางมาตรา
ส่วนปัญหาการบังคับใช้กฎหมายเฉพาะกับหอพักเอกชนที่จดทะเบียน
โดยไม่บังคับใช้กฎหมายกับหอพักที่ไม่จดทะเบียนนั้น
เป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ในการลงพื้นที่ไปตรวจสอบหอพัก
แต่ว่าก็ไปประสบปัญหาเรื่องของการแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่
ที่ยังไม่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่
แต่ว่าขนาดนี้ก็ได้รับการแต่งตั้งเรียบร้อยแล้ว
ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยนะครับ

แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบหก แห่งที่ไม่จดทะเบียนนะครับ